ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ได้ย้ำนะครับว่าภายในเดือนตุลาคมนี้
จะมีความชัดเจนในเรื่องของรัฐบาลส่วนหน้า
ที่จะเข้ามาทำงานแก้ไขปัญหา สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ยืนยันว่าการทำงานไม่ซ้ำซ้อนกับคณะกรรมการ
ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
หรือว่าคอปตอย่างแน่นอนครับ
รัฐบาลส่วนหน้าเนี่ยเขามีหน้าที่นะ
ในการที่จะดูแลในภาพรวมทั้งหมดเนี่ย

เพื่อจะรายงานตรงต่อท่านผอรมน.
คือท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ

การอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ทำอยู่แล้วด้วยเช่นกันนะครับ
เนี่ยอยู่ที่ตรงนั้นจะได้รายงานตรงต่อท่านผอรมน.
ทราบโดยทันทีทันใดได้เลย

เพราะว่าเชื่อมั่นว่าสามารถทำหน้าที่ได้อย่างดี

พร้อมกับยืนยันว่าการแต่งตั้ง

ผู้บัญชาการทหารบกให้ดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สี่คนใหม่

ซึ่งการแต่งตั้งมีการพิจารณาตามขั้นตอนอย่างรอบด้าน

พร้อมกับเชื่อมั่นนะครับว่าพลโทปิยวัฒน์จะสามารถทำงานได้
ขณะที่ล่าสุดครับเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
เผยแพร่คำสั่งของหัวหน้าคอสช.

ยกเลิกการดำเนินคดีอื่นในสารทหาร
กลับมาอยู่ในอำนาจของสารยุติธรรม
ด้วยเหตุผลที่ว่าขณะนี้บ้านเมืองได้กลับสู่ความสงบเรียบร้อย

จะร่วมมือไปสู่การพัฒนาประเทศที่ยั่งยืน
ควรผ่อนคลายมาตรการต่างลงอีก
เพื่อให้ทุกฝ่ายได้ใช้สิทธิ์ตามอำนาจหน้าที่ของตนเอง
และได้รับการคุ้มครองตามกลไกของรัฐธรรมนูญ